อีกหนึ่งรายการเมื่อวานครับศึกกำปั้นสถานโลก ไอ บี เอฟ
เอกตะวันกลับมาชิงแชมป์อีกครั้งหนึ่ง

ชกในบ้านถ้าไม่ได้แชมป์นี่ก็ถือว่าลำบากเหมือนกัน
แต่คู่ชกที่มาเนี่ยไม่ธรรมดาครับ
คู่ชกของเอกตะวันนะครับรองแชมป์

แล้วเตรียมตัวมาดีนะครับมาเก็บตัวที่ไทยเป็นเดือนครับ

แลกกันสนุกนะครับ มวยเนี่ย
ช่วงแรกนี่กาดยกด้วยกันทั้งคู่ครับ
แต่หลังนี่เปิดการแรกกันไปเลยครับ
แล้วก็มีการดักจังหวะออกหมัด

เพราะว่านาโอกินั้นก็มีการบดเอกตะวันในบางจังหวะ

นาโอกิใช้ศีรษะพุ่งเข้าหานะครับ

ช่วงท้ายเอกตะวันก็มาดักชิงจังหวะตอบโต้นะครับ

ยับซ้ายแล้วก็เอาชนะคะแนนไปได้นะครับ

เสียงแล้วก็ หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ

ที่จะชกชิงแชมป์โลกแล้วก็ตัดเชือกไปแล้วหนึ่งครั้ง

หลังการชกครับดรจิมมี่เอกรัชชัยโชชช่วง

ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดแต่ว่าชนะไฟล์นี้ต้องขึ้นแน่นะครับ

อีกครั้งหนึ่งภายในปีนี้นะครับรวดเร็วมาก

ดี้เนเตสจากฟิลิปปินส์ที่เขาเคยแพ้มา

จากอาเจนติน่าสองคนนี้เอกตะวันเจอหมดแล้วนะครับ

โซนเอเชียโอชิเนียกลุ่มหนึ่งที่อินเดียครับ

เกมแรกเจอกับญี่ปุ่นเต็งหนึ่งของสาย

เพียงทานผลิพืชครับแพ้ให้กับคุรุมินาระ

ส่วนคู่ที่สองเดี่ยวมือหนึ่งครับ

โอฮิบิโนหนึ่งต่อสองเซตเจ็ด ห้า เจ็ดต่อห้า

ไทรเบรก ห้าต่อเจ็ด แล้วก็ศูนย์ต่อ

นิชาเลิศพิทักษินชัยจับคู่กับ

มิยูกาโตะกับทางมาโกโต
นิโยมิยะครับศูนย์ต่อสองเซต

ไทยเจอกับไต้หวันนะครับที่นัดแรกนั้นแพ้
เกาหลีใต้มาศูนย์ต่อสามคู่
ต่างคนต่างต้องการชัยชนะแล้วครับ